แล้วก็มีการไลฟ์ให้เห็นการปฏิบัติงานตลอดเหมือนกันค่ะ
ทีนี้หนึ่งในภารกิจที่คุณชัชชาติจะต้องสะสาง

ทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นเดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ

อย่าหาว่าผมตั้งกองเชียร์เชียร์คุณชัดชาติเลย
แต่ว่าสิ่งที่คุณน้ำแข็งเกริ่นเมื่อกี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่อัดอั้นตันใจคนในกรุงเทพ
ผมก็ทำสื่อมานาน แล้วอัดอั้นตันใจกับเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
ในกอทมมานาน ไม่รู้จะทำยังไงแก้ไขลำบาก
พอวันนี้คุณชัดชาติประกาศจะเดินหน้าเรื่องนี้
มันมีความรู้สึกว่ามันมีความหวังขึ้นมา
กอทมเนี่ยมีงบปีละประมาณ แปดหมื่น ล้าน
งบจัดซื้อจัดจ้างมหาศาลครับ
จำได้ไหมครับเมื่อสองวันก่อน
ผมได้สัมภาษณ์พูดคุยกับคุณมานะนิมิตมงคล
เลขาธิการองค์การต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน
หลังจากที่ผู้ว่าชัชชาติเดินทางไปพบกับดรมานะนิมิตมงคล
ดรชัดชาติก็ได้รับรู้ข้อมูลเยอะเลยว่า
ไอ้กระบวนการ ทุจริตคอร์รัปชันในกทมเนี่ย
มันมีอะไรบ้าง ปัญหามันอยู่ตรงไหน
ก็ได้ข้อมูลเชิงลึกมายุมาเยอะ
อันนี้ก็เพื่อจะได้รู้เท่าทัน
และหาวิธีป้องกันจัดการกับปัญหา
วันนี้มีประเด็นนี้เป็นข่าวครับ
กทมเตรียมเปิดเผยงบประมาณปี หกหก

หัวข่าวนี้มีความหมายยังไงครับ
หัวข่าวนี้มีความหมายว่างบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างของทุกโครงการ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก จะถูกเปิดออกมาให้เห็นกันต้วนทั่ว
บริษัทไหน ก็เข้าถึงข้อมูลได้ ใครที่ประสงค์จะเสนอตัวเข้าประมูลประกวดราคา จะได้รู้
ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่รู้กับเขาหรอกครับมารู้เอาก่อนเขาปิดประกาศ
พอปิดประกาศก็มีเจ้าภาพหมดแล้ว อยู่ในมือเจ้าประจำหมดแล้ว
ฉะนั้นการทำอย่างที่กำลังจะทำเนี่ย มันจะรู้กัน ทั่วทั่ว
ไม่ใช่เฉพาะจะรู้กันกับเจ้าประจำไม่กี่เจ้า ที่ทำมาหากินอยู่กับกทม.
บริษัทอื่นๆทั่วไปเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่น เพราะเขาเข้าถึงแหล่งข้อมูล
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการนับหนึ่ง ที่จะก้าวย่างไปสู่ความโปร่งใส
ประตูแห่งความโปร่งใสมันจะเปิดตรงนี้
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ภาคธุรกิจ เขาชื่นชมกันมาก
เหมือนฟ้าเปิดให้บริษัททั่วทั่วไปได้เข้าถึงโครงการจัดซื้อจัดจ้าง
การทุจริตจากการจัดซื้อจัดจ้าง การกินเปอร์เซ็นต์กินเงินทอน
ที่ทำกันมายาวนานเนี่ย คราวนี้ถือว่าผู้ว่าชัชชาติเกาถูกที่คัน
แล้วมันจะแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ในกทมได้ในระดับหนึ่ง
อย่าลืมว่าดัชนีทุจริตคอร์รัปชันของประเทศเราเนี่ย
ตอนหลังประกาศออกมาเนี่ย มันทำให้คนไทยอับอายขายหน้า
ปีหนึ่งเขาประกาศทีนึงเราก็หล่นไปอยู่ล่างๆทีนึง
กอทมนั้นเป็นเมืองหลวง เป็นเมืองธุรกิจเป็นเมืองการลงทุน
มันเกิดขึ้นในพื้นที่กอทมนี่แหละและเกี่ยวข้องกับกอทมนี่แหละ
ทุกวันนี้ดัชนี ทุจริตคอร์รัปชันมันแย่ลงทุกปีก็เกิดจากทุจริตคอร์รัปชันกทมเป็นหลัก
ฉะนั้นถ้าแก้ตรงนี้ได้ ก็จะเป็นการเริ่มต้น ที่จะเป็นตัวอย่าง ของจังหวัดต่างๆได้
ขององค์กรปกครองส่วนท้องที่ที่อื่นอบจอบต ที่ว่าทุจริตกันสารพัดสารพัน
โครงการโน่นโครงการนี่เสาไฟฟ้าแปลกโผล่ขึ้นมาเนี่ย
ผมคิดว่า สิ่งที่คุณชัชชาติประกาศ เอางบประมาณจัดซื้อจัดจ้างทั้งหลาย
ขึ้นจอขึ้นเว็บไซต์ให้คนได้รู้เนี่ย เราก็มานั่งคิดต่อว่าเออ แล้วงบประมาณในกระทรวงทบวงกรมต่างๆล่ะ
ถ้ารัฐมนตรีเจ้ากระทรวงคิดเหมือนที่คุณชัชชาติคิด เอาเลยครับ
เอางบประมาณโดยเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างขึ้นเว็บไซต์ให้หมด
ปีนี้จะต้องทำอะไรก่อสร้างอะไรยังไง คนเขาจะได้รู้ บริษัททั่วไปจะได้มีโอกาสเข้าไปยื่น
ที่ผ่านมา เหมือนกันเลยครับ เข้าไม่ถึง เข้าถึงอยู่ไม่กี่เจ้า หากินกันอยู่ไม่กี่เจ้า
ทุจริตกันอยู่ไม่กี่เจ้าแล้วก็ทอนเงินกันอยู่ให้คนไม่กี่คน

ฉะนั้น คราวนี้แหละ
มันจะนำไปสู่ความโปร่งใสเพราะ คนทั่วไปบริษัททั่วไปจะเข้า
ถึงโครงการต่างได้ที่ผ่านมาอย่างที่บอกอะ พอเขาประกาศออก

พอจะเข้าไปตัวเต็มแล้ว โครงการนั้นเป็นของเจ้าหนี้โครงการนี้
เป็นของบริษัทนั้นเต็มแล้ว บริษัททั่วทั่วไปเข้าไม่ถึง
ฉะนั้นก็ขอชื่นชมว่านี่จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการเดินหน้า
ประเด็นต่อมาอีกเรื่องหนึ่งเป็นการบริหารเรื่องใหม่ของกอทม.
เมื่อวานนี้ก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ คุณชัชชาติไปประชุมกับสภาอุตสาหกรรม
แถวสาธรณ์เนี่ยประชุมกันเรื่องอะไรครับ
หัวข่าวบอกชัชชาติพบสภาอุตสาหกรรม ตั้งกรอกรมกรอกทม
ไปประชุมกับประธานสภาอุตสาหกรรมและคณะ
ประธานสภากรรมคือคุณเทียนคุณเกรียงไกร เทียนนุกูล
ประชุมหารือแนวทางขับเคลื่อนกอทม.
ผ่านการทำงานของคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน
ที่เรียกกันว่ากรอ ความหมายคือ
จะทำงานร่วมกันพัฒนากอทมพัฒนากรุงเทพร่วมกัน
ลองฟังคำอธิบายจากคุณชัชชาติสิว่าทำไมต้องไปจับมือกับกรอ.
คุณชัชชาติบอกเอกชนเขามีบทบาทในการสร้างเมืองกทมต้องร่วมมือกับเอกชนอย่างแข็งขัน
เป็นผู้อำนวยความสะดวกลดขั้นตอน
เพื่อให้ธุรกิจสร้างงานสร้างเมืองที่มีประสิทธิภาพได้
ส่วนกรอกธมสามารถตั้งได้
ภายในเดือนกรกฎาคมหกห้าปีหน้า
แล้วจะมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อหารือ

หลายเรื่องทำได้เลยเช่นโรงงานน้ำเสียขยะและเกษตร
สามารถตั้งคณะทำงานเป็นกลุ่มย่อย
คาดว่าภายในหนึ่งเดือนสองเดือนน่าจะเห็นผล
ทั้งนี้กรอกทมเป็นการทำงานร่วมแก้ไขปัญหาเมือง
และสนับสนุนการเมืองทุกมิติ
เพื่อความสะดวกรวดเร็วโปร่งใส
ภาคเอกชนเขายืนยันกับผู้ว่าว่า
เขาจะให้ความร่วมมือดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
คุณเกรียงไกรที่เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมบอกว่า
โรงงานอุตสาหกรรมทุกแห่งในพื้นที่กอทม.
จะต้องได้รับมาตรฐานตามที่กำหนด
และนักธุรกิจพร้อมจะร่วมมือกับกอทม.
เพื่อพัฒนากอทมไปด้วยกัน
อันนี้ครับ จะได้ประโยชน์มากในทางยาว
เพราะว่าจะได้เห็นความร่วมมือ

นักธุรกิจในภาคอุตสาหกรรมนี่แหละที่เป็นคนจ่าย

แล้วเงินใต้โต๊ะก็กลายเป็นเงินทงเงินทอนเนี่ย
โอกาสที่จะเป็นการทุจริตอะไรต่างเนี่ย
จะน้อยลงเยอะจะน้อยลงเยอะ
ปิดท้ายเนี่ย จะมีข่าวดีตามมา
ไม่แน่ว่าผู้ว่าจะประกาศวันนี้วันพรุ่งนี้
ข่าวดีสำหรับคนกทมที่เขาเจอปัญหาเศรษฐกิจหนักอยู่ตอนนี้

รายรับเท่าเดิมรายจ่ายยุบยับเพิ่มขึ้นทุกวันน้ำมันก็แพงขึ้นทุกอย่างแพงขึ้นหมด
คนที่เดือดร้อนเนี่ย ไปกู้เงินที่ไหนไม่ได้
เขาใช้บริการโรงจำนำครับ
สิ่งที่คุณชัดชาติกำลังจะทำคือ
จะประกาศลดดอกเบี้ย
โรงจำนำให้ต่ำที่สุด
ลดให้ต่ำที่สุด ใครเอาข้าวของไปจำนำสี่เดือนบวกหนึ่งเดือนห้าเดือนไปไถ่คืนไม่ได้
ก็เอาดอกไปจ่ายก่อนเขาเรียกว่าต่อดอก
ถ้าต่อดอกแพงก็ไม่ไหว แต่การต่อดอกถ้าดอกเบี้ยมันต่ำมากมากเนี่ย
อันนี้จะได้ประโยชน์สำหรับคนจนในเมือง
หรืออย่าว่าแต่คนจนในเมืองคนชั้นกลางในเมือง
ตอนนี้ก็คิดถึงโรงจำนำแล้ว

อันนี้เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้น
และผมเข้าใจว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย

คนที่กำลังวุ่นวายไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต
น่าจะมีทางออกอีกทางออกหนึ่ง
ที่ผู้ว่ากทมจะทำให้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ

หลายนโยบายที่ท่านชาติชาติทำเข้าท่าเหมือนกัน
ติดตามกันต่อว่าผลงานจะเป็นอย่างไรมีเรื่องพิสูจน์เยอะเหมือนกันนะ